สวัสดีครับกีฬาในช่วงนี้ครับถึงแม้จะคึกคักกันได้ประมาณสัก สองสาม วัน
ก่อนที่บอลโลกจะเปิดฉากขึ้นแต่อย่างน้อยครับ
หลังจากนี้อีกประมาณหนึ่งเดือนเสร็จได้เลยนะครับ
เราจะสนุกตื่นเต้นกับการแข่งขันฟุตบอลโลกมากรรมฟุตบอลที่ดีที่สุดในโลกนะครับ
ซึ่งแน่นอนทีมชาติไทยสักวันหนึ่งก็หวังจะไปร่วมกับเขาด้วยนะครับ
ซึ่งในครั้งนี้จะเป็น สามสิบสอง ทีมครั้งสุดท้ายครั้งหน้าเพิ่มทีมแล้วนะครับ
ก็เป็นนัดเปิดฉากอย่างเป็นทางการนะครับ
สุดเฟลิกซ์ ซันเชสกุนซือของเจ้าภาพกาตาร์ก็เปิดใจผ่านสื่อก่อนการแข่งขันเกมนี้บอกว่าจริงๆแล้วกาตาร์เนี่ยถูกประเด็นโจมตีอย่างหนักหลายเรื่องเลยนะครับกับบอลโลกในครั้งนี้แล้วก็บอกได้ว่าไม่เหมาะสมจะเป็นเจ้าภาพในครั้งนี้ด้วยตัวเขาเองก็มองว่าเสียงวิจารณ์จากผู้คนทั่วโลกไม่สามารถบั่นทอนกำลังใจของ
นักกีฬาได้ และก็พร้อมจะสู้กับทุกทีมเพื่อไปให้ไกลที่สุดในบอลโลกครั้งนี้กาตาร์ไม่ได้มองว่าตัวเองเนี่ยจะตกรอบแรกด้วยนะครับซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่น่าติดตามและน่าดูมากครับในค่ำคืนนี้เฟลิกซ์ก็บอกนะครับว่าสิ่งที่ดีที่สุดที่สามารถเกิดขึ้นได้คือการโฟกัสกับเกมฟุตบอลแล้วก็รักษาความสงบหลีกเลี่ยงเสียงอึกทึกแล้วก็ข่าวลือต่างๆก็เห็นได้ชัดว่าไม่มีใครชอบหรอกครับเมื่อมีผู้คนวิจารณ์ประเทศของตัวเองและก็เตรียมการมาอย่างดีแล้วก็มีวิธีการในการวางแผนไว้แล้วเพื่อจะ
ครับยืนเป็นสามเซนเตอร์อับดุลลาซิดอาเต็มครับกองกลางตัวเก่าที่ติดทีมชาติไปเกินหนึ่งร้อยเกมก็อยู่ตรงแผงมิดฟิลด์
แดนหน้านะครับก็มีอับโบสอาลีหรือว่าอาโมเอสอาลีดาวซันโวของทีมลงล่าตาข่ายกับทางอักรามอาฟิฟนะครับ
ส่วนทางฝั่งของทีมชาติเอกวาดอร์นะครับที่มีกุสตาโวอัลฟาโรกุมบังเหียนอยู่
ก็ไม่มีปัญหาในการจัดทัพนะครับตัวหลักอยู่กันครบเลย
เล่น สี่ สี่ สอง นะครับแนวรับก็มีเฟลิกตอเรสมีปีเอโรฮินคาปีนะครับ
ยืนเป็นประกันหลังคู่กลางมีมอสเซสไคเซโดกองกลางจากไบรตันนะครับ
มีคาลอกูเอโซนะครับแล้วก็โรมาริโออิบาร่า
ก็ดูอีกทีนะครับให้เห็นเป็นผังไว้ก่อนนะครับ
อาจจะไม่ถูกมองว่าแข็งแกร่งสักเท่าไหร่นะครับก็เป็นคู่เปิดหัวที่น่าดูแหละครับ
เกมที่กาต้าไม่ได้ผ่านเข้ารอบสุดท้ายของบอลโลกนะครับได้สิทธิ์เป็นเจ้าภาพ
แต่ว่าเขาเตรียมทีมมานานมากนะครับเป็นแรมปีเลย
สำหรับพิธีเปิดการแข่งขันจะเริ่มนะครับ สามทุ่มสี่สิบนาที
แล้วก็โปรดิวเซอร์ชื่อดังชาวกาต้าครับ
ยังมีนักร้องหลายคนจากหลายชาตินะครับ
ของอเมริกาที่มาร่วมร้องเพลงประจำการแข่งขันนะครับ
เฮย่าเฮย่าที่มีความหมายว่ารวมกันแล้วดีกว่านั่นเองนะครับ
ส่วนโปรแกรมการแข่งขันครับก็ย้ำอีกทีหนึ่งครับ
ห้ามพลาดนะครับห้าทุ่มกาต้าเจ้าภาพ